และหลังจากที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลได้เปิดเผยร่างรัฐธรรมนูลร่างแรกออกมา
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า หมวดใน สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรานะคะ
ก็ยังคงมีข้อกังขาอีกหลายประเด็นจากฝ่ายการเมืองตามมาค่ะ
โดยเฉพาะในหมวดเจ็ดรัฐสภาในเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีที่กรท.
กำหนดให้พักการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ต้องแจ้งรายชื่อบุคคลที่เห็นสมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่เกินสามรายชื่อต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ซึ่งฝ่ายการเมืองมองว่าเป็นการเปิดทางให้มีคนนอกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
อีกทั้งการใช้ระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมที่ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว
เลือกได้ทั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
ทำให้ทั้งพักใหญ่พักเล็กประสานเสียงว่าไม่น่าจะเหมาะสม
ส่วนวุฒิสภาที่แม้จะมีจำนวน สองร้อย คน
แต่วิธีการเลือกแตกต่างออกไปจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อน
โดยกรทเรียกว่าเป็นการเลือกตั้งทางอ้อม
มาจากบุคคลที่มีประสบการณ์จากอาชีพและวิชาชีพ ยี่สิบ กลุ่ม
แต่ไม่ให้บุคคลในกลุ่มเดียวกันเลือกกันเองเพื่อความสุจริตยุติธรรม

ธรรมนูลกรทแยกออกมาจากหมวดศาล
มีการเพิ่มอำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัย

ในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูล
ที่จะยกมาปรับแก่กรณีใดได้
ซึ่งเนื้อหานี้ถูกโยกมาจากมาตราเจ็ดเดิม
ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าจะทำให้สารรัฐธรรมนูล
กลายเป็นซุปเปอร์องค์กร

กรทเพิ่มอำนาจในการระงับยับยั้งความเสียหาย

คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ

วุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีรับทราบ
เพื่อป้องกันการทุจริตคอรัปชั่น

กรทยังให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ

กว่าจะมีคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้น
ภายหลังการเลือกตั้งเข้ารับหน้าที่

แม้จะประกาศใช้รัฐธรรมนุนนี้

อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอีกหนึ่งปี
นับแต่รัฐธรรมนุนประกาศใช้

หัวหน้าคอสชจะใช้อำนาจ

ให้กับคอสชในทุกกรณี